ตรงนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดบุรีรำนะครับ

มีคนลักพาตัวลูกเขาก็ไปแจ้งความวุ่นกันทั้งเมือง
ตามหาว่าใครขโมยลูกเข้าไป

แม่เขาก็ตามหาตำรวจก็ตามหาวุ่นทั้งเมืองทีเดียวนะครับ
ตำรวจสพเมืองบุรีรำได้รับแจ้งจากนางสาวสะสิทรวงขันครับ
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรำ
โอ้โหเขาบอกว่าเนี่ยน้องโรสลูกสาววัยห้าขวบที่พามาทำงานด้วยหาย
ก็นั่งร้องไห้อะครับแบบเสียใจอะตกใจมากวิ่งออกไปได้หน้าร้านแล้วหายไปได้ยังไงนะฮะก็เลย
ตำรวจก็เลยรีบไปตรวจสอบเธอก็เล่าด้วยความตกอกตกใจแบบเป็นห่วงลูกมาก
ก็ทราบว่าโรสเนี่ยหายไปจากที่บริเวณหน้าร้านโดยที่ไม่รู้ว่าหายไปไหนกับใคร
พอไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านติดกันพบว่าน้องโรสเนี่ยใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีชมพู
กางเกงขาสั้นลายชมพูวิ่งเล่นอยู่หน้าร้านสักพักเนี่ยเดินหายไปจากรัศมีของกล้อง
แล้วก็เลยไม่เห็นว่าใครพาน้องไปนะครับ
ขณะที่ผู้เป็นแม่เองก็โทรศัพท์ไปสอบถามญาติพี่น้องว่ามีใครมารับน้องไปหรือเปล่า
ญาติที่โทรไปก็บอกไม่มีไม่ได้รับไปไม่รู้เรื่องเธอก็ยิ่งกังวลใจมากขึ้น
เพราะว่าเป็นห่วงลูกสาวมากนะก็ยิ่งร้องไห้หนักขึ้นเกรงว่าจะอันตราย
กระทั่งผ่านไปหนึ่งชั่วโมงน้องโรดวิ่งกลับมาที่ร้าน มากอดแม่เนี่ยครับ
ทันทีที่แม่เห็นลูกสาวก็ร้องไห้กันร้องไห้ร้องห่มก่อนลูกสาวกันดีใจมาก
ลูกกลับมาอย่างปลอดภัยนะฮะลูกสาวร้องไห้ด้วยความตกใจเหมือนกันว่าเอ้าแม่ร้องทำไม
ลูกสาวก็ร้องตกใจพอเค้นถามลูกว่าหนูหายไปไหนไปกับใคร
น้องบอกว่าหนูไม่ได้ถูกจับแต่น้าแอปเนี่ยเขาเป็นญาตินี่แหละ
ของแม่เนี่ยขี่รถผ่านมาแล้วถามว่าไปตลาดด้วยกันไหม
ก็เลยไปด้วยไปซื้อของกินโดยที่ไม่ได้บอกแม่นะครับเอาไปฟังเสียงน้าของน้องโรสนะฮะ

เหตุการณ์นี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับ
คุณผู้ชมใครจะพาลูกหลานเข้าไปไหนอย่างไร

หายไปเขาก็เป็นห่วงว่าลูกเขาจะถูกจับหรือเปล่า
กลายเป็นเรื่องใหญ่วุ่นทั้งเมืองเลย
สุดท้ายน้องโรสก็ปลอดภัยนะครับ